กลับมาติดตามข่าวกันต่อมาดูพฤติกรรมแปลกของคุณป้าคนนี้นะครับ
แล้วเขาเข้าไปจอดในบ้านของคนอื่น
หลังจากนั้นพอลงมาจากรถแล้วก็ไปหยิบหิน
ปลาใส่รถคันอื่นแล้วก็มาขับรถตัวเองออกไป
ตอนนี้ยังงงอยู่เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือคลิปนี้มันประมาณ สามสิบ วินาทีคุณผู้ชมดูพร้อมกัน
รถสีแดงนี้แหละของคุณป้าค่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้เอาเข้ามาจอดแล้วนะ
แล้วป้าเดินลงมาจากรถเปิดประตูอ้อมไปที่ท้ายรถ

มันก็มีหินเหินอะไรอยู่ป้าก็นั่งยอง

พอหยิบหินขึ้นมาเสร็จแล้วเดินมาสักพักหนึ่งเอาเล็งมองปลา
เนี่ยปลาใส่รถแล้วก็เดินไปขึ้นรถ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ
ข้อความที่เขาโพสต์ในเพจเนี่ยนะคะบอกว่าป้าคนนี้
ที่มีป้ายห้ามรถนอกเข้ามาจอดภายในบริเวณ
แต่จู่ป้าก็ขับเข้ามาพร้อมกับหยิบหินมาปลาใส่
ทีนี้เจ้าของกระบะคันขาวที่ถูกปลาหิน

แต่ยังไม่รู้ว่าเพราะอะไรป้าถึงมาปลาหินใส่รถของเขา
ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้แชร์ออกไป
ชาวโซเชียลแสดงความคิดเห็นค่ะ
บอกว่าจริงอยากให้รอฟังเจ้าของรถทั้งสองคัน
คือรอฟังป้าด้วยฟังเจ้าของรถคันขาวด้วย
นี่คือรอยที่โดนปลาหินใส่ของกระบะคันขาวนะคะ
ไม่แน่ใจว่าคุณป้าจะแค้นอะไรรถคันสีขาว
แล้วมาปลาอาจจะเป็นการปลาผิดคันไหม

ต่อให้ผิดคันแต่ป้าก็ไม่ควรทำลายข้าวของ
คือไม่ควรทำลายรถคนอื่นแบบนี้นะคะ